มีเรื่องราวที่เพจแหม่มโพดำมาโพสต์ไว้นะคะ
เป็นเรื่องของความหึงหวงคุณภาคภูมิ
ผู้ชายคนนึงเขาหึงหวงแฟน
หึงหวงแล้วก็ทะเลาะกันจนใช้มีดเนี่ย
แทงเข้าไปแทงแบบไม่ยั้งจนมิดด้ามอะค่ะ
แล้วก็ทำร้ายจนสุดท้ายเนี่ย
รายงานข่าวแจ้งว่าคือผู้หญิงเสียชีวิต

บาดเจ็บหนักนะคะสุดท้ายคือเสียชีวิตนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาหึงแฟน
ใช้มีดจ้วงแทงฝ่ายหญิงแบบไม่ยั้งเลย
ในโพสต์เนี่ยให้ข้อมูลไว้แบบนี้นะคะว่า

แฟนของพี่สาวเดินขึ้นบันได

คุยกับพี่สาวของผมด้วยคำพูดที่ว่า

วันนี้ถ้ากูไม่ได้ฆ่ามึงเนี่ยกูไม่ไปแน่นอน

ผมได้รู้ทีหลังว่า
สาเหตุที่แฟนพี่สาวขึ้นห้องไป
ก็คือไปเอามีดปอกผลไม้

ทะเลาะกันหยาบคายอยู่ในห้อง

แฟนพี่สาวหยิบมีดในกระเป๋าหลัง

ตัวผมเห็นก็เลยล็อกแขนเอาไว้แล้วพูดว่า
อย่าทำเลยขอเถอะก็เลยหยุด
หลังจากนั้นหลานสาวร้องค่ะ
พอหลานร้องป้าคนทำครัวก็ตะโกนถามว่า
เกิดอะไรขึ้นทำไมร้อง

ตัวผมกับพี่สาวหันไปมอง

แฟนพี่สาวหยิบมีดขึ้นมา

คนโพสต์บอกว่าผมเข้าไปล็อกแขนนะครับ

ยังทุบหัวผู้หญิงอีกอะ

แล้วเด็กตัวเล็กก็คอยห้ามอยู่แถวนั้น
ค่ะ คนโพสต์บอกว่าผมเนี่ยตกใจ
ก็โทรหาสายด่วนกู้ภัย

แฟนพี่สาวที่ก่อเหตุขับรถออกไปแล้ว หนีไป

ระหว่างลงมือคนเห็นหลายคนนะคะ
ก็เลยส่งเรื่องนี้ไปที่เพจแหม่มโพดำ
ขอความเป็นธรรมและขอความช่วยเหลือ
ให้ติดตามตัวผู้ชายคนนี้แฟนพี่สาวคนนี้
มาดำเนินคดีแล้วก็รายงานแจ้งว่าล่าสุด
เสียชีวิตแล้วนะคะ ผู้หญิงเนี่ยค่ะโอ้โห
ตอนแรกบาดเจ็บตอนหลังเสียชีวิตนะคะ
มันโหดเกินไปคุณเขียนมาสอนมันโหดเกินไป
มันมันเกินไปที่มนุษย์จะทำต่อกันแบบนี้นะ
แล้วที่สำคัญคือคุณเป็นแฟนอะ
คุณมีสิทธิ์อะไรไปเอาชีวิตเขาไปพรากชีวิตเขา
แค่เรื่องของความหึงหวงเนี่ยคุณมาทำแบบนี้มันเกินไป
แล้วก็ต่อหน้าหลานสาวต่อหน้าคนตั้งเยอะตั้งแยะที่คนเห็นนะคะ
เกรงกลัวกฎหมายไม่อะไรเลยแทงจนแบบจนมีดหักอะ
คุณมีสิทธิ์อะไรไปพิพากษาชีวิตเขาด้วยเหตุผลที่ว่าเขาไม่รักคุณ
ไม่รักกันแล้วทะเลาะกันแล้วฆ่าเขาตายเลยอย่างนี้
เรื่องของความหึงหวงกลายเป็นโศกนาฏกรรมบ่อยครั้งนะคะ